ความหวานของพี่เคนแล้วก็พี่หน่อยนั่นเอง
คู่นี้เป็นคู่รักดาราที่หลายคนยกให้เป็นไอดอลแห่งความรักเหมือนกันนะ

แล้วความรักเขาเนี่ยไม่เคยลดน้อยถอยลงไปเลย
โดยเฉพาะความหวานเขามักจะแชร์ผ่านภาพถ่าย
แต่ย้อนให้ดูหน่อยละกันนี่คือภาพหวานของ
พี่เคนพี่หน่อยค่ะย้อนหวาน
สมัยที่ทั้งคู่เขาเริ่มจีบกันใหม่
หน้าตาทั้งคู่เนี่ยมันสดใสวัยสรุ่นปะล่ะ

แล้วก็เล่าว่าระหว่างที่เก็บกวาดบ้านเนี่ยอุ๊ยบังเอิญไปเจอภาพเก่าเซตนี้พอดีเลย
เป็นภาพที่ตัวเองแล้วก็พี่เคนเนี่ยเซลฟี่กัน
คุณผู้ชมเอาจริงยุคนั้นมันไม่ค่อยมีนะในการถ่ายเซลฟี่
เอาเรื่องจริงยังไม่เกิดการถ่ายเซลฟี่
แต่บ้านนี้เขาถ่ายกันแล้ว

งานนี้พี่หน่อยก็เลยขอหยิบภาพถ่ายเซตนี้
เอามาถ่ายอีกครั้งผ่านกล้องฟิล์มนะคะ
เป็นโทนภาพที่นำมาลงเนี่ยบอกเลยว่าเห็นแล้วมันอบอุ่นหัวใจ
แล้วก็โรแมนติกแบบฝุดเลย
เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของคู่นี้นะคะ
มาครบแก๊งเลยแม่มิวนิษฐา

พี่นัทมีเรียมาบอกว่าน่ารักจัง

หลายคนดูแล้วมันแบบเฮ้ยมันใช่อะ
แล้วก็บอกว่าเส้นทางความรักของพี่เคนพี่หน่อยเนี่ย

แต่ปัจจุบันลูกชายก็โตเป็นนุ่มกันแล้วนะ
โรแมนติกก็ยังตลอดเวลาเติมความหวานกันตลอดนะคะ
มีภาพให้เราออกมาได้เห็นความฟินให้เราได้อิจฉากันตลอดเลย
ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งเอาจริงเป็นคู่รักตัวอย่างในวงการก็ว่าได้
เขาน่ารักนะและดิฉันชอบเลยนะแฟชั่นเขาเวลาไปไหนมาไหน
เขาจะจับแมทเข้ากันเลยนะเออเนี่ยคุณดูซะก่อนมีความเข้ากัน
และที่สำคัญชอบพี่หน่อยมากค่ะโครงหน้าเก๋แม้พี่เคนรสนิยมดี
ถูกต้องหลายคนก็แอบแซวนะบอกว่านี่แหละเพราะว่ากินเด็กก็เลยเป็นอมตะ